ตกลงแล้วเป็นเรื่องราวความอาถรรพ์ของพญานาค
หรือสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ที่สงขลานะคะ
โอ้โหคนในพื้นที่เขาลือกันคุณผู้ชม
ว่าเป็นอาถรรพ์พญานาคที่กำลังสร้างอยู่นะคะ

ไปพบศพในพินสุวรรณวงศ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นพนักงานขับรถยนต์ของเทศบาลเมืองคอหงนะคะถูกพบเป็นศพ
เสียชีวิตอยู่ด้านในอาคารเทศบาลเมืองคอหงหลังใหม่ที่กำลังก่อสร้างอยู่อะค่ะ
สภาพศพคือนอนอยู่บนเตียงไม้ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงวอร์มขายาว
ใกล้กันมีกล่องข้าวมีกล่องยารักษาโรคประจำตัว
ก็คือเบาหวานความดันไม่มีบาดแผลตามร่างกาย
ตำรวจสพคหงษ์ตรวจสอบประสานเจ้าหน้าที่ส่งไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทีนี้ค่ะคนลือกันเยอะมากคุณผู้
ชมในพื้นที่เนี่ยนะคะเขาลือกันไปว่าสาเหตุการเสีย
ชีวิตของในพินเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับการสร้างพญานาคเจ็ด
จนมีข่าวลือว่าเนี่ยก่อนหน้าในพินคนนี้มีคนงานเสียชีวิตมาสองรายแล้วนะ
ในพินเนี่ยเป็นรายที่สามแล้วนะแล้วก็เป็นการเสียชีวิตระหว่างที่มีการก่อสร้างพญานาคอยู่ด้วย
เราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
อาคารเทศบาลเมืองคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นี่ค่ะคือองค์พญานาคเจ็ดเศียรนะคะ
ที่เขาลือกันว่าเอ๊ะมีความอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าเป็นสีขาวนวลสลับทองนะคะ
ลำตัวก็ฝังด้วยหินขัดเงาอยู่บนโขดหินขนาดใหญ่อยู่ทางด้านข้างเยื้องไปทางด้านหลังอะค่ะ
ไปทางด้านหลังฝั่งซ้ายของอาคารเทศบาลที่อยู่ระหว่างเกาะสร้าง
ด้านล่างก็จะมีที่สำหรับการสักการะกราบไหว้บูชานี่นะคะ
นี่บรรยากาศเป็นแบบนี้อยู่ด้านข้างเยื้องไปทางด้านหลัง
ทีนี้คุณระวีการทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคุณป้าคนงานที่มารับเหมาก่อสร้างที่อาคารนะคะ
คุณป้าก็ให้ข้อมูลว่า ข่าวลือที่ออกมาว่าคนขับรถเสียชีวิตเพราะอาถรรพ์พญานาคเนี่ยไม่จริง
ผู้เสียชีวิตเขามีโรคประจำตัวเห็นเขาอยู่ทุกวันว่าเขากินยาอยู่ทุกวัน
ไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์พญานาคแน่นอนค่ะ
หรือว่าความดันขึ้น ส่วนญาติของผู้เสียชีวิตนะคะหลังนำศพของในพินผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาที่สำนักสงฆ์บ้านในไร่ญาติทุกคนก็ยืนยันว่าไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเพราะรู้มาตลอดว่าในพินเนี่ย
ตัวมาหลายปีญาติก็เชื่อในคำยืนยันจากแพทย์
ระบุว่าเสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน

ไม่เกี่ยวกับอาถรรพญานาคแน่นอนค่ะ
คนแถวนี้เขาก็ไม่เชื่อค่ะ

ที่ดูแล้วมันตายด้วยอะไรอะโรคประจำตัวค่ะ

ไม่มีเกี่ยวกับพญานาคหรือว่าอะไรเนี่ยไม่มี
เรื่องที่ว่าพญานาคนะคะ
มันไม่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของของหลานเลยค่ะ
เพราะว่าคืออย่าเอาเรื่องนี้มามาโยงเป็นประเด็นนะคะ
อย่าเอามาโยงเป็นประเด็นว่าเขาเสียชีวิต
เพราะพญานาคทำให้เสียปฏิหารนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะคะ
เป็นเพราะเขามีโรคประจำตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ
ประจำตัวอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับพญานาคเลย
ไม่เกี่ยวสักนิดนึงนะคะ
ก็เลยอยากให้คนทั่วไปต้องพิจารณานิดนึงว่า
เขาเสียชีวิตด้วยอะไร
เพราะว่าเรื่องพญานาคเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่ามันไม่ใช่
แล้วแพทย์ก็ยืนยันชัดเจนแพทย์ยืนยันชัดเจนเลย
ค่ะ นี่นะคะญาติของผู้เสียชีวิตเองก็ยังบอกเลยว่าไม่เชื่อว่าเป็นอาถรรพ์พญานาค

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็พยายามหาข้อมูล
เกี่ยวกับเรื่องของพญานาคมาให้เพิ่มเติม
ซึ่งพอดีสำนักสงฆ์ที่มีการประกอบพิธีทางศาสนา

เป็นพญานาคที่อยู่หน้าซุ้มเลยค่ะ
พระอาจารย์รูปหนึ่งของสำนักสงฆ์บ้านในไร่
ท่านบอกว่านั่งสมาธิแล้วนิมิตเห็นองค์พญานาค

เป็นองค์พญานาคที่ซุ้มทางเข้าสำนักสงฆ์แบบนี้ค่ะ

ไปถามประหลัดเทศบาลเมืองคอหงษ์เลย

ให้ชี้แจงเรื่องนี้ท่านก็ชี้แจงมาแบบนี้ค่ะ

การเสียชีวิตของคนขับรถที่เทศบาล

ไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์พญานาคเจ็ดเซียน

อาถรรพญานาคทำให้คนเสียชีวิต
ก่อนหน้านี้สองแล้วรายนี้เป็นรายที่สามแล้ว
ก็ยืนยันมาว่าไม่จริงนะคะ

ที่สร้างขึ้นที่บริเวณเทศบาลนะคะ
สร้างขึ้นจากกลุ่มคนที่เขามีความเชื่อ

ก็ได้มีการยกให้กับเทศบาลดูแลต่อ

ประมาณในการก่อสร้างอาคารเทศบาลหลังใหม่

เทศบาลมองว่าองค์พญานาคสวย

ก็จะพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เชิงศรัทธาต่อไปด้วยค่ะ ของน่าจะเป็นโรคประจำตัว
ผู้ตายเองก็มีโรคหลายโรคนะไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานหัวใจ แล้วก็เมื่อวานเองตอนที่ได้เสียชีวิตเองก็ ทางนายแพทย์ก็มาชันสูตรพลิกศพแล้วก็เป็นในเรื่องของโรคหัวใจล้มเหลวปกติน่าจะเป็นโรค ป่วยเสียชีวิตเป็นปกติครับ
วันศุกร์ก็ยังขับรถให้ผมอยู่
พอดีเป็นคนขับรถให้ของประหลัดเทศบาลด้วย
พ่อก็ขับรถอยู่ก็ปกติไม่มีอะไร
แล้วก็ได้ทราบข่าวว่าในช่วงเย็นนะ
ช่วงเย็นของวันวันศุกร์นั้นเอง

ริมตรงนั้นให้สวยงามอยู่ริมถนนนะ

จะอยู่เสียชีวิตโดยกระทันหันครับ

อยู่ระหว่างทำการส่งมอบให้กับทาง

มีการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม
สำหรับคนที่ศรัทธาอยากมากราบไหว้บูชา
องค์พญานาคก็สามารถมาได้
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก

ดังนั้นข่าวลือที่ลือกันไปผิดนะคะ
ขอให้ทำความเข้าใจกันด้วยนะคะ
นี่ญาติเขาก็บอกเองเลยด้วยซ้ำ ใช่ค่ะ